คุณผู้ชมจากวงการเพลงวงการหมอลำ
ไปดูวงการตลกกันบ้างดีกว่านะคะ

เขาเนี่ยแน่นเหนียวกลมเกลียวมาก
สนิทกันมากมีงานอะไรก็ไปช่วยกันเสมอนะคะ
เรียกว่าตัวแทบติดกันตลอดจริงค่ะ

สองคนนี้ใครจะรู้ว่าสนิทกันมาก

โดยเฉพาะงานบุญต่างเรามักจะเห็นคู่นี้
เดินทางไปทำบุญร่วมกันเป็นประจำเลย
รวมไปถึงงานแสดงความเสียใจนะคะ
ที่ทั้งคู่เนี่ยก็ไม่พลาดเดินทางไปร่วมงานเช่นเดียวกัน
ทั้งคู่เนี่ยบอกกับเรือนขวัญนะบอกว่าเออ

เมื่อเพื่อนพี่น้องร่วมวงการมีงานค่ะ
เราก็อยากเดินทางไปร่วมแสดงความยินดีในงานมงคล

เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาในงานอวมงคลด้วย

ที่เราสามารถที่จะมอบให้เขาได้นะคะ

พอทั้งคู่นะคะพูดว่าอยู่ในวงการนี้มานานนะคะ

เอาพี่ทั้งสองคนเนี่ยคิดไหมว่าวันหนึ่งเนี่ยจะวางมือจากงานในวงการ
หันมาทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ
พี่กิฟต์บอกทันทีเลยว่าไม่แน่นอน
ไม่คิดลาออกจากวงการแน่นอน
เพราะว่าทุกครั้งที่ได้ออกมาทำงานมันมีความสุขค่ะ
อย่างมากก็ได้มาเจอเพื่อนพี่น้องที่คุยกัน
แบบนี้มันจะทิ้งความสุขแบบนี้ไปได้ยังไง
ทิ้งไปไม่ได้จริงๆค่ะไปฟังเสียงเนาะ
สรุปว่าคือไม่ยังไงก็ไม่ลาวงการแน่นอน
ไม่ลา แล้วตอนนี้ก็มีละคร
มีละครกำลังจะเปิดกล้องเร็วๆนี้
หนูคิดว่าพี่จะลาไปบวชซะอีก

ไม่ไม่ไม่ คือพี่จะพูดให้ฟังว่าพี่เป็นคนชอบบวชไม่ใช่ไหม
พี่ปฏิญาณตนไว้ว่าชาตินี้พี่ขอบวชเก้าครั้ง
บวชครั้งละสิบห้าวันปฏิบัติแบบแบบปฏิบัติธรรม
บางคนใช้ภาษาไม่ถูกแล้วบางคนก็จะไม่เข้าใจว่า

กูไม่ได้ไปแจกซองมึงเพื่อเอาเงิน

สร้างความสุขนะคะให้กับแบบว่าประชาชนทั่วไปเนาะ
แล้วก็อีกทีคือเจอกันกี่ทีก็น่ารักมากเลย

แต่ว่าพี่บอลแกแบบว่าเออเราก็ไม่อยากไปรบกวนแกไง

อย่างนี้ดาราตลกเขารักกันนะ
สมัครสมานสามัคคีสุดนะคะ